ที่เรื่องแรกค่ะยังอยู่ในเรื่องของสุขภาพ
ของพี่แมททิวแล้วก็พี่ลิเดียนั่นเองนะคะหลายคนเป็นห่วงค่ะ
มาร่วมเดือนแล้วทำไมถึงยังไม่หายกันสักทีนะคะ
แล้วก็เป็นเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ด้วย
แล้วก็การรักษาอยู่ในห้องเดียวกันด้วย

หลายคนสงสัยแล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันมากเลยค่ะ
ว่าที่ทั้งคู่รักษากันมาเป็นระยะเวลานานแล้วไม่หายสักที
เป็นเพราะว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
แพร่เชื้อใส่กันไปมาแบบนี้หรือเปล่านะคะ
ทั้งสองคนยืนยันเลยนะคะว่ามีการถามคุณหมอแล้ว

อาจารย์ที่โรงพยาบาลก็ยืนยันว่า
กับการที่เราติดเชื้อในครั้งนี้
มันคือติดจากคนนี้ไปสู่คนนี้
ก็แน่นอนนะเป็นเชื้อตัวเดียวกัน
มีต้นต่อเดียวกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นก็คือเป็นแล้วเป็นเลย
มันจะไม่มีการส่งกันไปส่งกันมา
กลับกันไปกลับกันมาคือตอนนี้มันมันคือคือเป็นแล้วแหละ
ทั้งสองคนยืนยันนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องนะคะจะ
เพราะว่าฟังคุณหมออธิบายมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ
และต้องบอกเลยค่ะว่าการป่วยโควิดของทั้งคู่นะคะ
ก็จะมีการอัดคลิปแชร์ประสบการณ์
ในการรักษาการดูแลที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย

แมททิวบอกว่านอกจากเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้
มาอยู่ในน้ำมูกน้ำลายของผู้ที่มีเชื้อ

ทั้งคู่ก็เลยฝากย้ำว่าหากใครที่ต้องกักตัวเองอยู่นะคะ
การแยกห้องน้ำใช้กับคนที่บ้านนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันค่ะ

ซึ่งจะมีเชื้ออยู่ในนั้นอย่างแน่นอน

เยอะด้วยซึ่งสามารถ ส่งกันต่อทางนี้ด้วย
อย่างเช่นเข้าห้องน้ำใครไปอือในห้องน้ำ
แล้วกดชักโครกปั๊บ
มันก็จะมี เชื้อที่มัน ฟุ้งขึ้นมา ได้ เชื้อจะ ฟุ้งขึ้นมาก็
คือที่ที่คุณหมอแนะนำก็คือว่า

ถ้าสมมุติว่ากำลังกักตัวอยู่
หรือว่ามีมีคนที่ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องระวังในส่วนของการใช้ห้องน้ำร่วมกันด้วย ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่ถ้ามีคนหนึ่งที่เป็นหรือว่าเพิ่งหาย

และใช้ห้องน้ำร่วมกันนี่เป็นสิ่งที่อันตรายมากครับ
ต้องระวังควรแยกครับ
แต่ดูจากในการให้สัมภาษณ์ในการพูดคุยแต่ละคลิป
ทั้งคู่ก็แข็งแรงขึ้นมากแล้วนะคะ
หวังว่าพี่ทั้งสองจะหายป่วยในเร็ววันนะคะ